คุณวิมลวันฮะ กว่า
สี่ชั่วโมงแล้วนะคะที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
พยายามเต็มที่ในการควบคุมสถานการณ์
ที่มีเพลิงไหม้โรงงานพลาสติกนะคะที่กิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ทุกคนคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าบริเวณด้านหลังดิฉันนั้น
ควันสีดำก็ยังคงพวยพุ่งอย่างเป็นระยะนะคะ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
กว่าสิบสี่ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ
ที่พยายามที่จะระงับเหตุนี้ให้ได้
แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ยังไม่สู้ดีนักนะคะ
เพราะว่าทางกรมบรรเทาสาธารณภัย
มีการเสริมอุปกรณ์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งจากการสังเกตของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
แล้วก็รายงานกันมาต่อเนื่องกว่าสิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ที่เกิดเหตุซึ่งที่เกิดเหตุนั้นก็คือ
บริษัทมิงตี้เคมิคอนจำกัด
ซึ่งเป็นโรงงานผลิตโฟมและก็เมล็ดพลาสติก
เปิดมานานกว่า สามสิบสอง ปีด้วยกัน
เกิดเหตุระเบิดขึ้นตั้งแต่ประมาณตีสามค่ะ
ขณะนี้ยังคงมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่
ในพื้นที่ภายในโรงงานกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะคะ
สลับสับเปลี่ยนกันพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์
เพราะสิ่งสำคัญคือไม่ให้เกิดการประทุขึ้นมาอีกครั้ง

สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วหนึ่งบ่อ
ในเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
เราจะไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะจุดที่ทีมข่าว
จุดที่ทีมข่าวอยู่เนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ประมาณไม่ถึงห้าร้อย ห้าร้อยเมตรด้วยกันนะคะ
ของกรมบรรเทากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ซึ่งร่วมกับทางด้านของกองทัพบก
ก็บินเข้ามาโปรย สิ่งที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ
ของกรมบรรเทากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
สิ่งที่โปรยลงมาค่ะก็จะเป็น โฟม น้ำที่ สามร้อยลิตรนะคะ
ผสมน้ำ สามพัน ลิตรก็คือโฟมสามร้อยลิตร

ก็เพื่อที่จะระงับเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งการโปรยลักษณะนี้ก็จะมีการโปรยเต็มพื้นที่ค่ะ
ก่อนที่จะให้ทีมภาคพื้นดินเนี่ยตามเข้าไประงับเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าก็จะมีการประเมินสถานการณ์กันนะคะ
ก่อนที่จะเข้าไป ดำเนินการ ทั้งทางด้านของภาคพื้นดิน
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
แต่จากการสังเกตการของทีมข่าวหลังจากที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะโปรยโฟมมาเป็นเวลากว่าหลายชั่วโมงแล้วนะคะ
ควันก็ยังคงมีจำนวนมากแล้วก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้
ทำให้หลายโรงงานที่อยู่ใกล้เคียงมีความกังวลค่ะว่าหากเกิดการประทุขึ้นมาอีกครั้งอาจจะเกิดความเสี่ยง
เพราะว่าแต่ละโรงงานเองก็มีเคมีภัณฑ์อันตรายอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกัน
ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูโรงงานที่ได้รับความเสียหายที่เราเห็นอยู่ใกล้ที่สุดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เป็นโรงงานใกล้เคียงเท่านั้นนะคะ
มีสภาพที่กระจกแตกมีความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแรงระเบิดและแรงอัดของสารเคมีที่รั่วไหลนะคะ
ขณะนี้สถานการณ์ที่บอกว่ายังไม่สู้ดีนักก็เลยทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยขยายจากเดิมห้ากิโลเมตรเป็นสิบกิโลเมตร
จากที่เราเห็นก็คือว่าทิศทางของลมนั้นเปลี่ยนไปค่ะทำให้สถานที่ต่างๆก็ได้รับผลกระทบรวมไปถึงศูนย์อพยพของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากกิ่งแก้วซอย ยี่สิบเอ็ด วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ